คุณผู้ชมคะปกติเวลาเราใช้มีดเนี่ย
ส่วนใหญ่ก็ใช้ในครัวเนอะทำครัวทำกับโค้งกับข้าวใช่ไหมคะ

สาเหตุเพราะว่าเมียหอบลูกหนี
ขี่มอเตอร์ไซค์ตามไปง้อเกือบห้าร้อยกิโลเมตร

ภาพในกล้องวงจรปิดจะเห็นว่า
ฉุดกระชากเงื้อมีดจะแทง

แต่พอพ้นรัศมีกล้องวงจรปิดที่วิ่งไป
อ่า นั่นก็หนำแทงเลยนะคะ
เข้าอกฝ่ายหญิงไปสามแผล
นี่ภาพจากกล้องวงจรปิดในบ้านหลังนึงนะคะที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
คนก่อเหตุเป็นนุ่มมงค์อายุสามสิบปีชื่อเจี้ยวาค่ะ
เดินมาหาเมียในบ้านคุยกันนี่ยังไม่ทันถึงสองนาทีเลยทะเลาะกันแล้วอะ
ฝั่งผู้หญิงก็เลยวิ่งหนีออกไปแล้วก็ตะโกนร้องบอกช่วยด้วยช่วยด้วย
เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบโมงเช้าเมื่อวานนี้ค่ะ
พอเกิดเหตุปุ๊บเนี่ยตำรวจนครชัยศรีก็ลงพื้นที่เลยนะคะได้รับแจ้งเหตุมา
ก็เจอฝ่ายหญิงคือคุณวรนุษย์อายุยี่สิบเจ็ดปี
โดนแทงเข้าที่อกสามแผลแขนสองข้างนี่เวอะเนี่ยจมกองเลือดอยู่แบบนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลโดยด่วนเลยเพราะอาการเธอคือสาหัสนะคะ
นายทองดีคนเห็นเหตุการณ์เขาเล่าบอกว่า
เห็นในเจี้ยวาเดินเข้าไปในบ้านประมาณสักสองถึงสามนาที
แล้วก็ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันลั่นเลย
จากนั้นก็ได้ยินเสียงผู้หญิงตะโกนบอกช่วยด้วยช่วยด้วย
แล้วก็เห็นคุณวรนุษย์วิ่งออกมา
แล้วก็มีนายเจี้ยวาถือมีดปลายแหลมวิ่งไล่ตามออกมาหน้าบ้านแล้วจ้วงแทงหลายครั้ง
จนกระทั่งคุณวรนุษย์เนี่ยวิ่งหนีขอขึ้นมอเตอร์ไซค์พลเมืองดีที่ผ่านมา

เจี้ยวาถึงได้วิ่งกลับออกไปทางปากซอยทางเข้าแล้วก็หายไปเลยค่ะ
เห็นผู้หญิงเขาร้องเอเอาไว้แล้วก็วิ่งออกมาเนี่ยผู้หญิงวิ่งออกมานี่มันล้มตรงเนี้ย
ก็วิ่งออกมานี่เห็นคนทางนี้เยอะไงคนทางนี้

ผู้หญิงก็วิ่งมานี่พอดีมีมอไซค์เขาจอดดูอยู่คันหนึ่งผู้หญิงก็เลยคล่อมมอไซค์แล้วก็มอ
ถามญาตินะคะก็บอกว่าคนก่อเหตุกับคนเจ็บเนี่ย
สามีภรรยานะเป็นคนพยาวแต่งงานแล้วก็พากันมาขายอาหารตามสั่ง
สุโขทัยมีลูกสาวด้วยกันแล้วด้วยหนึ่งคน
น้องอายุห้าเดือนเองค่ะ ทีนี้ก่อนหน้านี้ทั้งคู่มีรถกระบะเก่าสองคัน
นี่นี่คือเจียวานะคนก่อเหตุสามีอะ คือสองคนนี้เขามีกระบะเก่าๆกันอยู่สองคัน
ก็ตั้งใจคุยกันไว้แล้วล่ะว่าเออจะขายทั้งสองคันเลย
แล้วจะเอาเงินไปซื้อกระบะสี่ประตูคันใหม่แต่ระยะหลังไม่รู้ว่าบริหารเงินกันหรือว่าคุยกันไม่ลงตัวค่ะ
ทะเลาะกันเรื่องรถอยู่บ่อยจนกระทั่งห้าวันก่อน
วรนุษย์ฝ่ายหญิงบอกไม่ไหวแล้วขับกระบะพาลูกสาววัยห้าเดือนจากสุโขทัย
มาอยู่ที่บ้านญาติที่นครปฐมตรงจุดเกิดเหตุนี่แหละค่ะ
เจี้ยวาสามีก็พยายามตามหาเอาเมียไปไหนลูกไปไหน
จนกระทั่งมารู้ว่ามาอยู่บ้านญาติที่นครปฐม
นี่ก็ขี่มอเตอร์ไซค์จากสุโขทัยตามมาจนถึงนครปฐม

หวังมาง้อเมียให้พาลูกกลับบ้าน
แต่สุดท้ายแล้วง้อไม่สำเร็จเพราะเหมือนฝ่ายหญิงคือไม่เอาแล้วอะ
เหมือนแบบไม่มีเยื่อใยตัดบัวไม่เหลือใยเลย
ก็เลยโกรธฉุดกระชากยื้อยุดแล้วก็ก่อเหตุกระหน่ำแทงอย่างที่เห็นนี้เลยค่ะ
มีรายงานว่าชุดสืบสวนสพนครชัยศรีเนี่ยไปตามจับตัวในเจี้ยวาได้แล้วในพื้นที่สุโขทัยนะคะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างควบคุมตัวกลับมาสอบสวนดำเนินคดีในพื้นที่เกิดเหตุค่ะ